วันนี้เราเล่าไปแล้วก็วันนี้เราตามความคืบหน้าให้
น้องนักเรียนชายชั้นมสองโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะคะ
ถูกรุ่นพี่ชั้นม๓แล้วก็มีรุ่นเดียวกันด้วยม๒
เรียกให้ไปเจอตอนพักกลางวันที่ห้องเรียนชั้นสอง

บังคับให้น้องคนนี้กราบเท้า
น้องเขาก็งงว่าทำไมต้องกราบเท้าแต่น้องเขายอมกราบนะคะ
กราบเสร็จรุ่นพี่กลุ่มนี้ยังไม่หนำใจ
รุมทำร้ายน้องเขาอีกค่ะทั้งกระทืบทั้งเตะทั้งต่อยตามคลิปภาพนี้เลย
เนี่ย ขนาดตอนจะก้มกราบยังเตะ
ใช่น้องเขาก็ยอมนั่งนิ่งไม่สู้เลยนะคะ
คลิปนี้เพิ่งเผยแพร่ออกมา
แต่ทีมข่าวได้ไปคุยกับน้องตั้งแต่เมื่อวาน
น้องผู้เสียหายบอกว่าจริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบธันวาคมปีที่แล้ว
แล้วน้องเขาไม่บอกใครเลยนะเก็บเงียบไม่กล้าบอกใคร
เพราะว่ารุ่นพี่กลุ่มนี้ขู่เอาไว้ด้วยว่าห้ามบอกใคร
น้องบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าบอกถามว่าเจ็บไหมเจ็บ
ที่ศีรษะแล้วก็ปวดท้องหนักมากแต่ก็ปิดปากเงียบไม่ยอมบอกใคร

ใช่แล้วน้องที่เป็นผู้เสียหายน่าสงสารมากนะคะ
อยู่กับคุณยายแค่สองคนแล้วครอบครัวก็มีฐานะยากจนด้วย
พอเรื่องนี้เป็นข่าวมีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเทียลเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของน้องผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าคุณอาคุณอาเขาเห็นคลิป
เขาบอกโอ้โหเห็นคลิปแล้วน้ำตาไหลเลยไม่น่าเชื่อว่าหลานเขาจะโดนแบบนี้
ก็ขนาดเราเนี่ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานไม่ใช่ญาติของเราเนี่ย

จริงแล้วคุณอาบอกว่าเขาไปแจ้งความไว้นะที่สถานีตำรวจภูทรเกาะคา
ตำรวจก็เลยเรียกทางฝั่งที่มาทำร้ายน้องอะนะคะแล้วก็เรียกผู้บริหารโรงเรียนมาพูดคุยกัน
เบื้องต้นผู้ปกครองของรุ่นพี่สิบสองคนนี้เขาก็บอกว่าอะเดี๋ยวเยียวยาให้ก็แล้วกัน
คนก็คนละสองพันสามพันรวมเงินกันจ่ายเงินไปก็น่าจะจบเยียวยาอะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะทางผู้อำนวยการโรงเรียนเขาก็ชี้แจงเรื่องนี้กับทางผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสอง
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนนายมานพพักเนียนนาฏก็บอกว่าเบื้องต้นนะคะก็เรียกนักเรียนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนแล้ว
ผอโรงเรียนบอกว่าเรื่องนี้แบ่งความผิดออกเป็นสามระดับ สามกลุ่ม
กลุ่มแรกคือกลุ่มนักเรียนที่มีความผิดชัดเจนก็คือตามคลิปภาพเห็นเลยว่าลงมือทำร้ายร่างกาย
กลุ่มนี้ผอโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเข้าค่ายปรับพฤติกรรม อันนี้เป็นกลุ่มแรก
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักเรียนที่เกี่ยวข้องอยู่บ้างอาจจะไม่ได้ทำร้ายแบบเต็มแต่ก็เกี่ยวข้องอะ
กลุ่มนี้จะแค่ทำทันบนเอาไว้ ส่วนอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่ยืนดูเฉยไม่ได้ลงมือทำร้าย
กลุ่มนี้ผอโรงเรียนบอกว่าก็อาจจะแค่ว่ากล่าวตักเตือนแต่น้องผู้เสียหายก็ยอมรับนะคะ
ว่าทั้งสิบสองคนที่อยู่ในห้องเนี่ยนะไม่ได้รุมทำร้ายน้องทุกคนบางคนไม่ได้ทำร้าย
แต่ก็มีส่วนร่วมด้วยไงก็ยืนดูไม่ห้ามไม่อะไรเนี่ย
กลุ่มนี้ก็จะแค่ทันบนจะแค่ตักเตือนอะไรแบบนี้
คือคุณผู้ชมมองยังไงถ้าเป็นสามกลุ่มสามระดับอย่างนี้
ทั้งที่ไอ้พวกนี้สิบสองคนอะ คือ คนที่ยืนดูเนี่ย
ผมว่าก็ใช่ว่าจะเป็นคนที่แบบจิตใจดีมีเมตตานะคุณก็ไม่ได้เป็นห่วงเพื่อนเลยไง
คือคุณมีส่วนรู้เห็นอยู่แล้วก็ปิดห้องเขาขังเอาไว้ในห้อง

เขาบอกว่าอยากจะให้สังคมมองว่าเด็กทั้งสิบสองคนนี้ยังเด็ก
อาจจะทำอะไรไปโดยไม่ได้ยั้งคิด
ก็เชื่อว่าถ้าเอาเด็กกลุ่มนี้ในส่วนที่รุมทำร้าย
เป็นคนที่ลงมือทำร้ายจับเข้าค่ายปรับพฤติกรรม
ก็คาดว่าน่าจะทำให้เด็กเหล่านี้เปลี่ยนพฤติกรรมได้
แล้วกลับมาอยู่กับนักเรียนคนอื่น
กลับมาอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร
ผอโรงเรียนเขามองแบบนี้ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของ เด็กนะฮะ
ซึ่งอาจจะกระทำโดยที่ขาดความยั้งคิด
พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาจะต้องเรียนรู้
แล้วก็ต้องต้องยอมรับ
แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเด็กๆของเราก็โดยที่สังเกตได้จาก
จากการร่วมมือทำงานช่วยเหลือโรงเรียนเนี่ย
เขาก็มีพื้นฐานที่จะรับทราบแล้วก็ยอมรับ
ว่า ได้ผิดพลาดไปแล้วก็จะปรับเปลี่ยนตัวเอง
ก็เชื่อมั่นว่าจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไม่มีปัญหา
แล้วยังไงคือทำไปโดยขัดความยังคิด
คือเขาเข้าใจแล้วว่าเด็กเนี่ยต้องให้โอกาสในการกลับตัวเป็นคนดี
มีการอยู่ร่วมกับสังคมต่อไปได้ในอนาคตอะไรแบบนี้
แต่ แม่ผม
มสามก็สิบสี่สิบห้าได้แล้วนะ
ก็โตในระดับหนึ่งอะค่ะ
คือรุมทำร้ายแบบนี้เนี่ยใช่ไหม
ทีนี้ก็มีกระแสข่าวว่าผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคะ

ผู้มนุยการโรงเรียนก็บอกว่าก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ปกครอง
ถ้าอยากจะย้ายทางโรงเรียนก็ไม่ขัดอะไร
แต่เบื้องต้นก็คือน้องยังเรียนต่อที่นี่ค่ะ
ยังเรียนต่อนะแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้เด็กกลุ่มนี้ที่ไปทำร้ายน้อง
ไปเข้าค่ายปรับพฤติกรรมอบรมแล้วออกมาเนี่ยมันจะยังไง

น้องผู้เสียหายจะอยู่อย่างมีความสุขไหมในโรงเรียนเดิมอะไรแบบนี้

เบื้องต้นก็น่าจะมีการเจรจากลายเกลี่ยเรื่องของค่าเสียหาย

ไอ้พวกที่แบบยืนดูก็แค่ตักเตือนเนี่ยมันยิ่งไม่จำใหญ่เลย